ความไม่ชอบมาพากลหรือผิดปกติ
ถ้าใช้คำให้ให้เรียบร้อยก็คือผิดปกติในการดำเนินการประชุมนะครับ

คือไม่ปกติในที่ประชุม
ก็จะมาทำให้มวลสโมสรสมาชิก
ได้เห็นว่าตรงที่บอกว่า
ไม่ค่อยปกติเนี่ยมันไม่ปกติยังไงและเป็นยังไง
ไม่ได้มาเพื่อจะมาดูว่าใครทุจริตอย่างไรเลยนะครับ
เพื่อจะให้สโมสรสมาชิกและแฟนกีฬา
จะได้ทราบว่าอ๋อมันไม่ปกติตรงนี้นะครับ
ส่วนประเด็นของการยุติการประชุมในวันเลือกตั้ง

พลเอกธวัชชัยในฐานะประธานในที่ประชุม
มีสิทธิ์ทำได้โดยชอบทำ
หากเห็นว่ามีเหตุไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นนะครับ